เรื่องของหวยสามสิบล้าน

เรื่องนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับ

เรื่องนี้คนก็เอียนกันหมดแล้ว
เมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะจบกันสักที

มีการปรับเปลี่ยนมีการแก้ไข

นี่นายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของหวยสามสิบล้าน

ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกาญจนบุรี

ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพยานมาอีก

วันนี้ก็จะมีการประชุมกันอีกรอบ
แต่เมื่อวานมีรายงานข่าวออกมาแล้วว่า

พยานหลักฐานต่าง
โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
มันสามารถหักล้างพยานสี่สิบปากได้
โดยเฉพาะพยานสามปากสำคัญ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับการขายการรับ
การเป็นเจ้าของลอตเตอรี่โดยตรง
มีใครบ้างฮะหนึ่งแหละครูปรีชาที่มีการสอบกัน
เป็นคนซื้อที่บอกว่าตัวเองเป็นคนถูก

และท้ายที่สุดก็เฉลยออกมาแล้วนะฮะว่านางดำเป็นใคร

ความคืบหน้าคดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทนี้นะครับ
เมื่อวานทางด้านของตำรวจลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนส่งพนักงานลงพื้นที่ครับเพื่อไปสอบปากคำครูปรีชามาประกอบกับการประชุมคณะทำงานที่จะมีขึ้นในวันนี้ที่กองบังคับการปราบปราม
โดยมีรายงานข่าวว่าชุดสืบสวนคดีดังกล่าว

ซึ่งทั้งสองคนนี้โอ้โหเมื่อวานเรายังเสนออยู่เลยนะ
เป็นพยานปากใหม่เป็นตัวละครใหม่
เมื่อวานนี้เปิดเผยแค่ว่าชื่ออะไรแล้วก็มีหน้าที่อะไร
ครับโผล่มาตอนจบ
และจะมาทำให้เรื่องนี้หักมุมด้วยพยานสองปากนี้

เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบปากคำเพิ่มเติม
อาจารย์แดงและนางดำ
รวมถึงไล่เลียงเรื่องของหวยสามชุดที่มีเลขท้ายเจ็ด

ว่ามีการซื้อมีการขายจากใคร
รวมถึงคลิปเสียงที่ปรากฏตามสื่อถึงการพูดคุย
ว่าใครถูกหวยหรือใครไม่ถูกหวย
เลียงกันเป็นแบบนี้ดีไหมคุณ

มีรายงานว่าจากการพิจารณาคำให้การของพยานปากสำคัญ
ให้การสอดคล้องกันและมีเลขสลากที่ถูกรางวัล
ปรากฏอยู่จริงตามหลักฐานภาพถ่ายที่พนักงานสอบสวน
ได้มาจากการแกะรอยทางเทคโนโลยีของเจ้าหน้าที่
บกปอทปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
สรุปได้ว่าสลากหมายเลขที่ถูกรางวัล
มีอยู่จริงในแผงขายของเจ๊บ้าบิน

เพราะว่าเจ๊พัดเป็นคนขายสลากทั้งสามใบ

โดยสลากสามใบนี้มีเลขท้ายเจ็ดสองหกทั้งสามใบ
แต่ข้างหน้าเนี่ยสามตัวเนี่ยอะไรไม่รู้

เป็นคนครอบครองคนแรกเลย
ถูกขายต่อให้กับเจ๊บ้าบิน

เจ๊บ้าบินจึงมีสลากสามใบนี้

เมื่อประกอบกับอีกสามตัวหลัง

มีสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง

มีสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง

แล้วเจ๊บ้าบินขายให้กับใครบ้าง
นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางกองปราบ
ต้องนำหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือคลิปเสียงสามคลิป
มาเป็นคลิปสำคัญในการพิสูจน์
คลิปแรกคือคลิปที่เจ๊บ้าบินโทรหาครูจรูน

หลังจากที่การออกสลาก
ประกาศผลผ่านหน้าจอแล้ว
โทรประมาณสี่โมง สี่โมงครึ่ง
โทรไปถามว่าครูปรีชาถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านหรือเปล่า

และคลิปนั้นปรากฏเสียงของครูปรีชา
ครูปรีชาบอกว่าไม่ถูกรางวัล

ครูครูถูกแน่ครูถูกแน่

ครูปรีชาก็ยังยันว่าไม่ถูกรางวัล

บ้าบินโทรหาครูปรีชาอีกครั้ง
ตอนเย็นของวันที่สองพฤศจิกายน
ครูปรีชาปฏิเสธเช่นเดิมว่าไม่ถูกรางวัล
และจากนั้นก็มีการโทรศัพท์ระหว่าง
ครูปรีชากับเจ๊บ้าบินอีกหลายครั้ง
จนทำให้เกิดอุปทานว่าครูปรีชาถูกสลากจริง
และหลังจากนั้นก็เป็นที่มาของการสนทนา
ครูปรีชาบอกว่าอ้าวงั้นไปหาสลากที่ถูกรางวัลมาสิ
หาเจอจะได้แบ่งกันคนละสิบห้าล้านบาท
จนกระทั่งเจ๊บ้าบินเริ่มค้นหาข้อมูล
ของผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งว่าเป็นใคร
ว่าใครหนอมาซื้อเลขรางวัลจากฉันไปอีก
คือมันมีอยู่สามชุดเขาก็น่าจะหาได้ไม่ยาก
ครูปรีชาปฏิเสธไปแล้วก่อนหน้านี้โทรหาอาจารย์แดง
อาจารย์แดงก็บอกอาจารย์แดงไม่ถูกนะเจ็ดสองหกมีไม่ถูก
แสดงว่าเหลืออีกหนึ่งคนเจ๊บ้าบินตามหาคนนี้แหละ
คนตามหาด้วยตัวเองก่อนนะคะอันนี้ไม่ใช่ตำรวจตามหา

ไปเจอก็คือร้อยตำรวจโทจบรูลถูกรางวัลที่๑
และขึ้นรางวัลไปแล้ว
เจ๊บ้าบินและครูปรีชาจึงพากันไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สพเมืองกาญจนบุรีจนกระทั่งมีการอายัดเงินดังกล่าวไว้
คลิปสามคลิปนี้กลายเป็นคลิปสำคัญที่
เจ้าหน้าที่บอกว่าไปหักล้างพยานบุคคลทั้งหมด
ของคดีนี้
กลายเป็นหลักฐานหักล้าง

ป้าพัดเกี่ยวอะไรมากมายไหม
ข้อมูลออกมาว่าป้าพัฒน์เป็นแค่พยานทุติยภูมิ

เพราะป้าพัฒน์แค่ขายไอ้สามใบที่มีเลขท้ายเจ็ดสองหก

โดยก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะถูกรางวัล

คือเจ๊พัดเนี่ยช่วงนั้นนะคะเป็นวันที่ใกล้หวยออกแล้วไง

ครับ แต่ที่สำคัญอีกอย่างที่เป็นข้อมูลจากตำรวจออกมา

พบว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลในมือของครูปรีชาแต่ละใบแต่ละใบเนี่ย
ไม่มีใบที่มีเลขหน้าที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย

ก็มันเป็นไปตามที่เขายืนยันแล้วก็คุยกับเจ๊บ้าบินแล้วนะ
คืออย่างนี้สรุปนะครูปรีชานะ
มีสลากใบไหนก็ตามที่จะลงท้ายด้วยเลขสองหกก็ตามที่ครูปรีชาหาซื้อตั้งแต่ต้นเนี่ย
ใครมีสองหกเอามาขายให้หน่อย
เพราะว่าครูปีชาเนี่ยซื้อจำนวนมากนะคะในแต่ละงวดเนี่ยนะคะ
ก็คือจะซื้อจากหลายแหล่งด้วยในแต่ละครั้งในแต่ละงวดเนี่ย

และก่อนหน้านั้นเป็นข่าวว่าเจ๊บ้าบินก็เอาเจ็ดสองหกมาขายให้ครูปรีชา
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์
พบว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลของครูปรีชาไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับสามใบที่เจ๊บ้าบินเอามาขายเลย
คุณคือเท่ากับว่าไม่มีสลากที่เจ๊บ้าบินเอามาขายให้กับครูปรีชาเลย
ไม่ใช่ไม่ถูกอย่างเดียวนะไม่ได้ซื้อจากเจ๊บ้าบินเอาอย่างนี้ดีกว่า
สรุปแล้วครูปรีชาไม่ได้สัมผัสใดๆกับสลากที่มีเลขท้ายเจ็ดสองหกจากมือของเจ๊บ้าบินเลยสักใบเดียว
จึงเป็นที่มาที่ทำให้มีรายงานออกมาว่า สรุปได้ว่าสลากหมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้า
ควรเป็นของร้อยตำรวจโทจรูล โดยมีหลักฐานอีกจำนวนมากสนับสนุนและตามกฎของกองสลาก
กำหนดจ่ายเงินให้แก่ผู้ถือสลากเท่านั้นและประโยคสุดท้ายที่ผมพูดเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้อา
ถ้าครูปรีชาไม่ได้สัมผัสกับสลากใดๆของเจ๊บ้าบินทั้งสามใบที่ลงท้ายด้วยเจ็ดสอง
ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ตามหรือไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ตาม
นั่นคือครูปีชาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับสลากเหล่านี้เลย
ข้อมูลทั้งหมดที่เล่าให้ฟังไปนี่นะคะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเบื้องต้นก่อน
หลังจากนี้ตำรวจจะทำยังไงวันนี้จะมีการประชุมนะคะ
และตอนนี้สิ่งที่ตำรวจทำอยู่ก็คือตำรวจกองปราบอยู่ระหว่างการพิจารณาพยานแบบที่เราพูดให้ฟัง
หลักฐานที่เราพูดให้ฟังว่ามีผู้ใดร่วมกระทำความผิดในครั้งนี้บ้าง
เบื้องต้นพิจารณาจะให้ความเป็นธรรมโดยดูจากเจตนาอันนี้สำคัญนะคะ
ดูจากเจตนาในการกระทำความผิดตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่ละคนนี้ก็ต่างกันไป
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนจะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดรวมสามคนด้วยกัน
ในจำนวนนี้เป็นตำรวจ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดนะ ไม่ใช่ตำรวจภาคนะ ตำรวจภู
จังหวัดกาญจนบุรีบอกแบบนี้หนึ่งรายหลายคนเดาถูก

หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญ
อ่าเขาบอกว่าจากที่กองปราบเนี่ยเอามาทำเนี่ยจะเอาตรงนี้ยึดเป็นหลักสำคัญเลย ค่ะ กับพยานบุคคล พยานบุคคลหลังๆเนี่ยตัดออกไปเลยนะสี่สิบปากกองปราบไม่เอาเลย
กองปราบเอาแค่เจ็ดปากและเจ็ดปากก็มุ่งเป้าไปที่สามปาก
ไม่ว่าจะเป็นครูปรีชาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แดงไม่ว่าจะเป็นนางดำ
และท้ายที่สุดเราจะได้รู้ว่านางดำพยานปากสำคัญคือใครรู้ไหมครับ
นางดำพยานปากสำคัญแท้ที่จริงก็คือเจ๊บ้าบินนั่นเอง
เขามีหลายชื่อ มีหลายชื่อ บางคนก็เรียกเจ๊บ้าบิน
บางคนก็เรียกเจ๊แพนเค้กเพราะว่าเธอขายบ้าบินเธอขายแพนเค้ก
ใช่เป็นรถเข็น บางคนก็เรียกป้าพวน
บางคนก็เรียกเจ๊ดำป้าพวนเป็นชื่อเก่า
แต่คนทั่วไปจะเรียกเจ๊ดำเพราะผู้สื่อข่าวของเราไปถามว่าอ่า
ดำเป็นใครอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าตำรวจเขาไม่เปิดเผยนะ
ตอนแรกเขายังไม่เปิดเผยว่าเจ๊ดำเป็นใครและยังไม่บอกเลยว่า
พยานปากสำคัญคนนี้ให้การว่าอย่างไรบ้าง
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่รอบบ้านของเจ๊บ้าบิน
ไปถามเพื่อนบ้านและเพื่อนบ้านเปิดเผยออกมาแหละ
นี่แหละฮะบางคนเรียกเจ๊แพนเค้กเจ๊บ้าบิน
เจ๊ดำป้าพวนฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยฮะ
นางดำนี่คือป้าบ้าบินหรือเปล่า ป้าก็สงสัยว่ามันเป็นเขาหรือเปล่าเพราะบางคนเขาเรียกเจ๊ดำอะไรนางดำอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกอะนะถามว่าแม่ไปไหนเขาบอกแม่ไประบายสงบสติอารมณ์ต่างจังหวัดว่าอย่างงี้ นี่แหละครับเฉลยแล้วนะฮะ

นางดำคือเจ๊บ้าบินคือเจ๊แพนเค้ก

ตอนนี้นะเจ๊บ้าบินไม่อยู่บ้าน

ลูกชายบอกว่าไปพักที่บ้านญาติ
เราโทรศัพท์หาลูกชายนางรัตนาพร
ก็ปิดเครื่องเราลงไปหา
ก็เลยรู้ว่าเจ๊บ้าบินไปพักอยู่บ้านญาติ
ส่วนเพื่อนบ้านบอกว่าไม่เห็นกลับมาที่บ้านอีกเลย
ทางหลวงหกไม่เห็นเจ๊บ้าบินอยู่ที่บ้านอีกเลย
กาญจนบุรีพร้อมสอบถามแม่ค้า
คนไหนว่ารู้จักนางดำหรือไม่
ส่วนใหญ่บอกว่าไม่รู้จักนางดำ
แต่ส่วนใหญ่ก็คาดว่าน่าจะเป็นเจ๊บ้าบินนี่แหละฮะ
แล้วก็ที่เรียกกันว่าเจ๊บ้าบินเพราะขายขนมบ้าบิน
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่ายังไงครับ
คือที่เราเล่าให้ฟังไปทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เป็นรายงานออกมาจากชุดคลี่คลายคดี
ก็คือเราเอามาเล่าให้ฟังก่อนก่อนที่จะมีการแถลงข่าวนะคะ
แต่ว่าก็ต้องไปถามตำรวจผู้ที่รับผิดชอบคดีนี้
แต่ตอนนี้สื่อทุกสำนักหนังสือพิมพ์ทุกฉบับภาพ
พิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ว่าใครเป็นเจ้าของรางวัลสาม
ล้านที่แท้จริง

รอวันนี้รอวันนี้จะมีการแถลงข่าวนะคะ

ไปสืบสวนสอบสวนพยานเจ็ดปาก
แล้วก็คัดลงมาเหลือสามปากแล้วเรียบร้อย
จะเอาหลักฐานทั้งหมดมาประมวลอีกครั้ง
สิ่งที่ทำให้พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยังปฏิเสธเรื่องนี้อยู่
เพราะว่าหลายคนก็มีการพูดถึงคลิปเสียง
จริงหรือเปล่า ตัดต่อหรือเปล่า
ท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนคือตรงนี้มันต้องยืนยันได้
อย่างแรกก็คือจะต้องทำให้ยืนยันได้
ว่าเสียงนี้เป็นเสียงของครูปรีชาก่อนเลยอย่างแรก
สองต้องยืนยันได้ว่าคลิปนี้คลิปเสียงที่ปรากฏออกมา
ไม่มีการตัดต่อจึงจะสามารถยืนยันได้
ทุกอย่างต้องละเอียดรอบครอบไม่ให้เกิดข้อบกพร่อง
ข้อโต้แย้งจากคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
และใช้ดำเนินคดีออกหมายจับได้
วันนี้ประชุมเรายังไม่รู้นะว่าจะแถลงสรุปออกมา

ส่วนความเคลื่อนไหวของครูปรีชาเมื่อวานี้
ครูปรีชาเมื่อวานนี้ก็ไปสอนหนังสือตามปกติ
ครูปรีชาบอกว่านักข่าวจ๋า

ขั้นตอนที่มีข่าวออกมาว่าลอตเตอรี่เป็นของฝ่ายไหน
แม้ว่าจะเป็นกองปราบที่บอกมาก็ตาม

ตำรวจจะมาฟันทงว่าใครผิดใครถูกได้
ตำรวจเป็นผู้ที่มีหน้าที่พิสูจน์ทรัพย์เท่านั้น

ก็ต้องทำตามหลักฐานพยาน
หลังจากนั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของศาลต่อไป
ครูปรีชาบอกมาแบบนี้ ยังยืนยันให้ขึ้นศาลอยู่นะ
ยังยืนยันให้ขึ้นศาลอยู่ นะฮะยังมั่นใจอยู่ตรงนี้
บอกว่ายังมีหลักฐานอยู่เดี๋ยวจะไปต่อสู้กันในชั้นศาล
นะครับไปไปเป็นข้อพิสูจน์กัน
ตำรวจแค่หาพยานหลักฐานตำรวจแค่พิสูจน์ส่วนหนึ่ง
แค่สอบสวนแต่สารจะเป็นผู้ตัดสิน
ถามว่าร้อยตำรวจโทจบรูลวิมูล
ตอนนี้กลายเป็นคนที่หลายคนมองว่า
บทสรุปก็คือหวยเป็นของร้อยตำรวจโทจรูลนะ
ร้อยตำรวจโทจรูลเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
บอกกับทีมข่าวบอกว่าผมถึงขนาดหลั่งน้ำตาเพราะตื้นตันใจ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ต่อครอบครัวของผมอีกครั้ง
ยังเชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวนของตำรวจ
จรูนเชื่อมั่นตำรวจ
ครูปรีชาตอนนี้เริ่มไม่เชื่อมั่นตำรวจแล้ว
หลังจากที่ภาคสองคือคุณเข้าใจไหม

ก็คือเข้ากองปราบแล้วมันเป็นภาคสองแล้วอะค่ะ

ละครภาคสองจบที่กองปราบ
สร้างโดยผู้อำนวยการสร้างกองปราบ
ภาคแรกครูปรีชาเป็นเจ้าของหวย

ตำรวจก็แค่พิสูจน์แค่สืบสวนต้องไปว่ากันที่ศาล
แต่หมวดจรูนก่อนหน้านี้ในภาคแรกไม่เชื่อใจตำรวจ
จำได้ไหมฮะไม่เชื่อใจตำรวจ
แต่ตอนนี้เชื่อใจในกระบวนการสอบสวนของตำรวจสอบสวนกลาง
ผลจะออกมาอย่างยุติธรรมที่สุด
พร้อมอยากให้คดีนี้จบโดยเร็วครับ
จบแล้ววันนี้สำหรับเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านฮะ
เพียงเท่านี้ค่ะรอการประชุมของตำรวจวันนี้